ไปร้องให้สุดคำไปรำให้มันสุดเสียงกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ไปมูเตรูนะคะกับพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
แล้วก็ชาวคณะเมื่อวานนี้แกเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดลบบุรี
ไม่ได้ไปคนเดียวไปพร้อมพี่แก้วมณีทรัพย์
ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าเป็นพี่แก้วปิงกา
รู้จักเลยคนนี้ เออขายดิบขายดีกันเลยจ้านะ
แล้วก็น้องโน๊ตมหาศจรรย์คนนี้เป็นนักแสดงจากละครเรื่องผีกะ
บ้านเราไทยรัฐทีวีนะคะคือสามคนนี้มารวมตัวกันได้
เพราะว่ากำลังจะมีผลงานเพลงด้วยกันชื่อว่าขอให้โชคดี
เตรียมจะปล่อยวันที่สิบเอ็ดนะคะก็คือวันพรุ่งนี้
เวลา สิบเอ็ด โมงต้องติดตามกันให้ได้นะคะ
พี่ฝนเนี่ยแอบสปอยมาว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับช่วงสงกรานต์มากเลยนะ
ขอให้โชคดีกันอะไรประมาณนี้
ต่อกันที่เรื่องมูเตลูกันบ้างดีกว่าเมื่อกี้ค้างไว้นิดนึง
ที่เลือกมาเขาวงพระจันทร์จังหวัดลบบุรีนะ
เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าใครได้มานามัศกาลรอยพระพุทธบาทเนี่ย

ไม่ใช่ว่าจะเดินไปสักการะกันง่ายนะคุณผู้ชม
ต้องขึ้นบันไดไป สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น

สามเจ็ดเก้าศูนย์ เออ

เอออีกสองตัวครบหกแล้วนะ
เดินขึ้นไป สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น
พิสูจน์ความพยายามกันนิดนึงละกันค่ะ
ทั้งสามคนก็ทำได้สำเร็จนะคะ

ที่ถ้ำแม่นางเกดมณีศรีประจันทร์โอ้โห

ตุ๊กแก่คุณผู้ชมค่ะตุ๊กแก่หลายตัวด้วยนะคะ
โอ้โหพี่ฝนนะนะคุณผู้ชมเขาได้เลข
หนึ่งสามเออส่วนน้องโน้ตเนี่ยนะนักแสดงผีกะเนี่ยช่องเรา

และพี่แก้วปิงกายเนี่ยได้เลขคล้ายกันเหมือนจะเป็นเลขคุณผู้ชมดูสักนิดนึง

หรือว่าเลขแปดหรือเปล่า

พี่ฝนได้หนึ่งสามดูไปตามภาพเลย
น้องโน๊ตได้หนึ่งหนึ่งพี่แก้วได้สามหรือ
เห็นตุ๊กแกดิฉันตีเป็นเลขแปดตุ๊กแกมีสามตัวเมื่อกี้สามแปด
เอาล่ะมองต่างมองต่าง

ว่าเขาศักดิ์สิทธิ์จริงนะไม่งั้นไม่ดันด้นขึ้นไปนะ
จะเสี่ยงเซียมซีมาฝากเรานะเนี่ยคุณผู้ชม

ใช่แล้วเรื่องของมูเตลูคนไหนมูคนนั้นก็ปังนะคุณผู้ชมนะ